ไปตรวจตามร้านต่างย่านเข้าสาร
ก็คนไปเชียร์กันเยอะก็กลัวเรื่องของการพนันนะฮะ
ค่ะก็รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
รวมถึงเมื่อวานนี้มีการแถลงผลการปิดศูนย์ป้องกันปรับปรามการพนันฟุตบอลโลกด้วยค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมบรรยากาศช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ

ในฐานะพอศูนย์ป้องกันปราบรามการพนันฟุตบอลโลก
ก็ลงตรวจสถานบริการย่านถนนเข้าสาร
แล้วก็มีการแถลงผลงานของศูนย์นะคะ
ว่าที่ผ่านมาจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ สี่พันเจ็ดร้อย คน
แล้วก็มีการอายัดเงินได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบัญชี
มูลค่ารวม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บัญชีเนี่ยนะคะก็มากกว่า สามสิบห้า ล้านบาท
และมีการส่งบัญชีทั้งหมดให้กับทางปปงตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ที่จะยึดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยนะคะ
แล้วก็ตั้งแต่เปิดศูนย์ยังไม่พบนะคดีที่เป็นคดีอุกชะกัน
ที่มีแรงจูงใจมาจากการพนันฟุตบอล
แต่ก็ต้องเฝ้าระวังค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าอาจจะมีคนที่เสียพนันเยอะ
แล้วมาก่อเหตุอุกชะกันได้นะคะ
ที่ชวนให้มีการเล่นการพนันเข้ารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วเนี่ยสามสิบสี่คน
มีการออกหมายเรียกล็อตที่ สาม อีก ยี่สิบ คนให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ด้วยนะคะ
จับกลุ่มเว็บไซต์พนันฟุตบอลออนไลน์
บอกว่าตั้งแต่เริ่มแข่งขันฟุตบอลโลกปิดเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ใหญ่
พนันฟุตบอลออนไลน์ไปแล้ว ยี่สิบหก เว็บค่ะ
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้ หกสิบห้า ราย
แล้วก็มีการอายัดบัญชีไปแล้ว สามสิบหก บัญชี
ยอดเงินหมุนเวียนกว่า เจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะคะ
หลังจากนี้ตำรวจก็บอกว่ายังคงจะเดินหน้า
เว็บไซต์อีกกว่า สี่ร้อย เว็บ
รวมถึงใครที่เป็นเจ้าของเว็บ
จะมีการติดตามนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ